คุณผู้ชมมาดูข่าวนี้กันต่อดีกว่านะคะ
กับความรักครั้งใหม่นะคะของทั้งคู่
ไม่ว่าจะเป็นกันนะคะแล้วก็น้องมาลี

เจ๊มงเจ๊มอยเขาพูดปงพูดไปพี่มดดำก็โป๊แตกไปแล้วล่ะค่ะ จ้า
ว่าคุณมารีกับคุณพิษกาชัยเขาคบกัน

เพราะเมื่อวานนี้นะคะคุณกันนพัฒน์ค่ะ
เขาโพสต์รูปนี้เดี๋ยวดิฉันจะให้คุณผู้ชมได้ดูค่ะ
ก็เป็นรูปที่แบบว่าหลายคนโอ้โหเอามา

รูปแบบนี้ค่ะก็เป็นรูปคุณกันเนี่ย
เป็นอีโมตินะคะรูปแบบว่ามองบน
ถ้าเกิดว่าคนไม่ได้คิดอะไรเขาก็ต้องคิดว่า

ไอ้ความว่าเบะปากมองบนนี่คือแสดงอาการแบบไม่พอใจแบบเนี้ย เออชาวเน็ตนะคะ ก็อย่าว่าดิฉันนะคะ เพราะว่า

โอ้โหคนก็บอกว่าเนี่ยทุกคนเตรียมหลบไปเลยนะคะ

เขาแซวเรื่องฟุตบอลแมทล่าสุดหรือเปล่า

อยู่ เออ ทีมที่แพ้เขา แพ้ ใช่
แต่ว่าปรากฏว่าตอนนี้ถ้าใครติดตามพรีเมียร์ลีกอยู่นะคะ

จากที่เขาไม่ได้เป็นมาเลยสี่สิบเดือน

เขาเกทับกันเยอะถ้าใครดูบอลจะอินแบบนี้
กันก็เลยโพสต์ก็คือจะแท็กรูปนี้ไปหา
พี่ชื่อพี่ฝนเนี่ยเป็นนักข่าวอีกที่หนึ่งรู้จักกันอยู่

คุณกันโพสต์แบบนี้คุณผู้ชมชี้แจงเลยนะคะว่ามันไม่ใช่เรื่องแบบนั้น
คือไม่ได้เกี่ยวกับฝั่งน้องมารีอะไรเลย
ใช่ในฐานะที่ตัวเองเป็นแฟนลิวภูเนี่ยอดทนไม่ได้
ก็เลยแบบมองบนแซวเล่นกับพี่นักข่าวคนนึง

ใช่นะคะถ้าเป็นภาษาข่าวคือจังหวะนรก
แต่อีกเมาส์อันหนึ่งเจ๊มอยก็ทิ้งบอมไว้

เขาบอกว่าการนพัฒน์เนี่ยกลับไปคบกับแฟนเก่าหรือเปล่า
เพราะว่าเขาไปเที่ยวทะเลแล้วมันมีแบบภาพทะเลที่แบบเป็นแบบ

มะพร้าวเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยเออนะคะซึ่งเมื่อเช้าดิฉันก็สกรีนให้แล้วนะคะ
แจ๊กกะรีนสกรีนแล้วนะคะคุณกันบอกว่าจริงก็นี่จังหวะนรกเหมือนกัน

คือปรากฏว่าแฟนเก่าเขาที่เคยคุยด้วยเนี่ยคือไปเที่ยวทะเล
แต่ว่าไม่ได้ไปพร้อมกันคือไปที่เดียวกัน
จังหวะคือมันแบบใกล้กันอะ
เขาก็โทรไปขอโทษเรียบร้อยแล้วนะคะ

นี่วันนี้คุณผู้ชมไปรับรถมาเรียบร้อยนี่เบนซ์
ต้องบอกว่าคุณกันอยู่วงการมาตั้งนานทำไมเพิ่งมีรถ

โอ้โหจากสถิติใครเป็นแฟนคลับจะรู้ ค่ะ

นี่คือรถคันแรกของกันนพัฒน์อินใจเอื้อนะ
มาให้ใกล้กว่านี้ก็ไม่ได้นะทีมงานใจร้าย

นะคะแล้วก็มันใกล้วันแล้วนะคะ

เออรอลุ้นกันต่อไปว่าจะเป็นยังไงก็

ดราม่าเรามาลุ้นตัวเลขดีกว่าค่ะ

ไม่มีอะไรเรื่องบอลทั้งนั้นคุณผู้ชมค่ะ